เดินได้ต้องทำออกได้ต้องออกครับเน้นทุกหมัดเน้นทุกช็อต ครับค้ำไว้บวก บวกอีกทีนะครับหมัดซ้ายของทางฟ้าประจักษ์ปักหลักแรกกันเลยครับ ถีบด้วยซ้ายแล้วล็อกใน ตีไม่ทันครับ ฟ้าประจักษ์นี่ได้หนึ่งนับก็จริงครับแต่
ความรัดกุมก็หายไปครับทางด้านฟ้าสั่ง
โดนบวกลงไปลงนับไปครั้งหนึ่ง

แต่ยังเหลือเวลาครับเสียอีกหนึ่งนับครับชนะฟ้าสั่ง
เป็นไรครับยังมีโอกาส
ระฆังสุดท้ายยังไม่ดังนี่ยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ชนะ
จิ้มเข้าไป วางด้วยแข้งซ้าย
แล้วเหวี่ยงโอ้โหดูครับเริ่มจะสลบ
ชั่นแล้วครับทางด้านฟ้าสั่ง ทิ้งด้วยศอกขวา ปักด้วยศอกซ้ายล่วงเลยครับ โอ้โหนี่ครับสติสตังเริ่มหดหายไปครับ
เป็นฟ้าประจักษ์ที่เลือกเน้นเลือกจิ้มครับ

ที่เอาชนะน็อกเจ้าฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนไปได้
อีกไม่กี่วินาทีจะหมดเวลาแล้วครับ
ต้องบอกว่าพอเสียนับในช่วงยกที่สี่ที่ผ่านมา
ยกนี้ต้องเปิดเกมพยายามจะเอาคืนครับ
แต่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับ
เปิดเกมแรกอาวุธกันแบบนี้นี่
แพ้ชนะนี่ประทับใจแฟนมวยรอบสนามครับ
ดูครับเหวี่ยงโดนก่อนนะครับทางด้านฟ้าประจักษ์

โอ้เรี่ยวแรงหายไปกาดนี้ก็ตกลงครับ
นี่ครับจังหวะจิ้มด้วยหมัดซ้าย

รูดเลยครับทางด้านฟ้าสั่ง

แต่แลกกันมันก็สมศักดิ์ศรีแหละครับท่านผู้ชมครับ